อีกหนึ่งร้านข้างทางที่ขายดีไม่แพ้กันอย่างไก่ย่างกันบ้าง
ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาก็ขึ้นชื่อทั้งเรื่องความอร่อยถูกและขายดีดี
แต่ร้านเขาจะขายดีขนาดไหนเราไปหาน้องใบตองกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองและเศรษฐีป้ายแดงมารายงานตัวแล้วนะจ๊ะ
วันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่หน้าวัดหงทองปากเกร็ดค่ะจะพามาบุกร้านนี้เลย
ไก่ย่างตีสี่เรียกได้ว่าเป็นร้านไก่ปิ้งไก่ย่างที่สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวหลักแสนต่อเดือนนะคะ
เพราะเขาขายกันวันละร้อยกว่ากิโลกรัมสุดยอดจริงจริงส่วนเคล็ดลับในการเป็นเศรษฐีป้ายแดงของเขาคืออะไร

อยส้มตำไก่ย่างตีสี่ร้านอาหารริมทาง
หน้าวัดหงทองปากเกร็ดร้านเด็ดร้านดังขวัญใจคนอีสาน
เพราะเขาเนี่ยขายมานานกว่าสิบสามปีแล้วล่ะครับ
ขายกันตั้งแต่คกละสิบห้าบาท
ผ่านมาจนถึงตอนนี้ก็ครกละยี่สิบ
เรียกว่าราคาเนี่ยไม่แพง
พร้อมกับไก่ปิ้งที่แสนราคาถูกถูก
มีทั้งปีกน่องตับเครื่องในไก่
หรือจะไก่ย่างเป็นตัวเขาก็มีนะ
แถมยังมีปลาดุกที่วันหนึ่งเนี่ยขายได้มากกว่าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบตัวเลยนะครับ
คุณผู้ชมย่างเนี่ยหมดทุกวัน
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยโลเลยล่ะครับ
โอ้โห ขายดิบขายดีขนาดนี้
เนี่ยเคล็ดลับเขาอยู่ที่อะไรตามน้องใบตองไปถามแม่อ้อยและพ่อนอม
เจ้าของร้านกันเลยครับ มีอะไรบ้างอันนี้คือ คือปีกไก่ครับ
ปีกไก่อันนี้ ตับไก่ หัวใจไก่อ่าเป็นตับครับ หัวใจไก่ครับ
อุ้ยหนูว่าหนูมาตามหาหัวใจ ขายยังไงถ้าเป็นตัวอย่างนั้นอะ
เยอะมากเลยแล้วที่สำคัญก็คือมีปลาดุกย่าง
ด้วยอะงั้นแอบบอกได้ไหมว่า
รายได้ต่อวันที่ขายได้อะหลักอะไร อะหลัก สักหมื่นสองหมื่นเนาะ
หมื่นย่างกันตั้งแต่ตีสี่จริงไหม ครับครับผมครับ
เปิดตีสี่ปิดกี่โมงคะสี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับ
แล้วเรามาทำไก่หมักไก่กันตอนไหนอะ ตีสองตีสามขึ้นมานะครับ
เดี๋ยวนะพ่อนอนวันกี่ชั่วโมงเองเนี่ย มีลูกเขามาเปลี่ยน
ช่วงเย็นๆประมาณสี่ห้าโมงลูกเขาก็ ลูกมาขายพ่อกับแม่ก็ไปนอนใช่ไหม
งี้เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่าอยากรู้แล้วว่าทำไก่สูตรหมักไก่ยังไงให้อร่อยเด็ดขายดีแต่ตีสี่
มายืนคุยอยู่หน้าเตาแบบนี้เนี่ยก็ทำเอาหอมจนอยากรู้เลยใช่ไหมล่ะครับว่า
ก่อนจะย่างเนี่ยเขามีวิธีการหมักกันยังไงแบบนี้คงต้องขอส่งน้องไปต่อ
เข้าไปล้วงสูตรกันสักหน่อยแล้วล่ะครับ บอกคร่าวส่วนผสมมีอะไรยังไงบ้างคะ
ก็มีเกลือ ซอสปรุงรสพ่อจะใช้ปริมาณแบบว่าในการหมักไก่เนี้ยนานไหม
ถึงรถจริงอย่างน้อยก็ต้องสามถึงสี่ชั่วโมงขึ้นไป
ลุยพ่อก็จะใช้น้ำซอสอุ้ยสีสวยเลยอะ พ่อจ๋า
แล้วน้ำซอสที่พ่อหมักไก่เนี่ยเราใช้หมักกับปลาดุกด้วยไหม ได้ครับ
เหมือนกัน ครับแต่ต้องสะอาดด้วยนะครับสะอาด
มากแล้วก็เนี่ยไม่มีเลือดแบบติดเลยอะ เสียบย่างได้เลยครับผมเราต้อง
สียบตรงนี้นะ อุ้ยยากแล้วอะ ไม่ยากไม่ยากเนี่ยเสียบง่ายๆเอง
หมักเราในตอนย่างความร้อนมันอุขึ้นมา
เขาจะเข้าข้างในข้างในจะสุกสุกแล้วก็ถึงกระดูกด้วยนะเนี่ย
เสียบด้านนี้ถูกไหม ได้ได้ เฮ้ยได้แล้ว ได้ครับผมก็ได้
เนี่ยประมาณนี้ครับเย่แปลว่าหนูเสียบไม้ได้ละ
หลังจากนี้หนูขอเรียนรู้วิธีการปิ้งย่างหน่อยว่าย่างไง
ให้มันสุกแบบพอดีพอดีแล้วต้องใช้ไฟร้อนขนาดไหน
หลังจากที่น้องใบตองหมักไก่กับซอสสูตรเข้มข้นกันไปแล้ว
ตอนนี้ก็ได้เวลาเอาลงเตาพร้อมกับเทคนิคการย่างกับคุณพ่อประนอมกันเลยครับ
วางปีกสลับน่องก็ได้ ได้ครับผมได้ได้ได้ หมดจ้ะอ๋อปีกสลับน่องไป อย่างนี้เห รอ
พ่อจะมีเตาสองเตานะสังเกตดูอันนั้นน่ะคือจะปิ้งไม้เล็ก
ก็คือเป็นพวกเครื่องในแล้วก็ปีกเล็กใช่ไหมพ่อ ส่วนอันที่เนื้อเยอะเยอะ ครับ
ก็คือจะต้องใช้ไฟที่ค่อนข้างแรงกว่าแบบนี้ใช่ไหมพ่อการย่างปลาดุกเนี้ยเหมือนกันด้วยไหมพ่อ
ไม่เหมือนนะการรักษาอุณหภูมิปลา ไม่เท่ากัน กับไก่ไม่เท่ากัน ระหว่างที่เรารอไก่และปลาดุกสุก
เราให้น้องใบตองไปล้วงเคล็ดลับส้มตำครกละยี่สิบบาทของแม่อ้อยกันเลยเพราะได้ข่าวว่าขายดี
วันหนึ่งเนี่ยใช้มะละกอไม่ต่ำกว่าสามสิบโลกันเลยทีเดียวเฮ้ยอะไรจะขายดีได้ขนาดนี้ล่ะครับเนี่ย
แม่วันหนึ่งเนี่ยใช้มะละกอวันกี่โลได้คะ สามสิบสี่สิบโลอย่างเงี้ยโอ้โหเยอะมากเลยเนาะ สามสิบกว่าโลนี่แหละ
ส้มตำร้านแม่ขายถุงเท่าไหร่ครกเท่าไหร่ ยี่สิบบาทค่ะ ถ้าตำป่าสามสิบ
แม่ยังขายส้มตำยี่สิบบาท ในยุคนี้นะสูตรเด็ดเคล็ดลับของแม่เขาว่ามันคืออันนี้ ค่ะ
ค่ะ นี่คือ น้ำปลาร้าแม่เปิดแม่โชว์ว้าว
ทีนี้หนูเอาตำป่าแล้วกันตำป่านี่คือสามสิบบาทใช่ไหมแม่ จ้า
เอาแบบแซ่บนะแม่ถ้าแซ่บไม่พอเอาหนูใส่ลงไปเลย
พอไหมล่ะพี่แค่นี้ พอพอพอ แม่ใส่อะไร อีก จ้าก็ ใส่มะเขือเทศมะนาวนะคะ
มีผักบุ้งกับชีฝรั่งค่ะ ผักบุ้งผักชีฝรั่งหั่นหั่นลงไป
จ้ะ นี่นะคะสามสิบ บาทจ้ะ อันนี้ คือหอยเชอรี่ใช่ไหม
อะแม่ตำเลยแม่ เข้าเลยเข้าเลย โอ้ เนาะ โอ้เป็นตาแสบอืม
ไม่เหม็นนะคะ เป็นปลาร้าหอมจ้า โอ้ตายแล้ว
ไก่ย่างพร้อมแล้วตำป่าของคุณแม่ก็พร้อมเสิร์ฟ
เอาเป็นว่าให้น้องใบตองไปชิมความอร่อยของอ้อยส้มตำ
ไก่ย่างตีสี่กันเลยครับ โอ้โหยกป่ามาเลยเดี๋ยวเริ่มชิมก่อนเลยนะจ๊ะ

มันมีกลิ่นปลาร้าหอมหอมนัวเบาเบาสำหรับคนที่ไม่ชอบปลาร้าแรงอะ
ก็กินได้ มาต่อกันที่ไก่ดีกว่า ไก่ย่างของร้านพ่อกับแม่คือแบบแห้งนะ
แต่ว่าบอกเลยสีและรสชาติของเขาไม่แห้ง

ดูจ้ะน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยแม่ทำวันหนึ่งอะสองรอบ
ทำทีเยอะอย่างนี้เลยเพราะว่าขายดีมาก
เนื้อไก่ข้างในแห้งแต่ไม่แห้งกระด้าง
จะมีความแบบรสชาติฉ่ำฉ่ำของเนื้อซอสด้วยส่วนน้ำจิ้มแจ่วนี้คือถูกต้อง
มันคือแจ่วที่แบบรสแซ่บกำลังดีมันเข้ากันมากทุกคน
อร่อยเด็ดจริงเลยนะครับน้ำจิ้มแจ่วถึงขั้นวันหนึ่งต้องทำถึงสองรอบด้วยกัน
ซึ่งก็เป็นสูตรจากคุณแม่อ้อยที่นำมาปรุงขายพร้อมกับไก่ย่าง
โดยเอาน้ำตาลปี๊บมะขามเปียกน้ำปลาเกลือมะนาวพริกมาผสมกัน
โรยด้วยผักชีฝรั่งและผักชีคนกับเครื่องปรุง
จนทุกอย่างละลายเข้าที่แค่นี้เราก็จะได้น้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดของร้านแม่อ้อย
ไก่ย่างตีสี่กันแล้วล่ะครับ มาต่อที่ข้างใน
อื้อหือ ตับดีมาก แห้งมากแบบไม่มีเละๆเลยอะ
คือจับแบบปิ้งดีมากคือต้องยอมรับว่าพ่อเขาใส่ใจในเรื่องของการควบคุมไฟ
ในการย่างแต่ละอย่างอย่างดีทีนี้มาดูส่วนอื่นบ้างจ้า
ปล่อยไปเมื่อวานไม่กล้ากินเท่าไหร่ แต่ก็เพื่อเงินเราทำได้
ปลาดุกอันนี้ตกใจนะปลาดุกอุ้ย เล่นอะไรคนเดียว
ปลาดุกคือดีมากเลยคือเนื้อปลาดุกอะมันไม่เละ
แล้วมันก็แบบนุ่มนุ่มกำลังดีแล้วมันมีรสชาติของน้ำหมัก
ใครที่เป็นสายปลาดุกย่างนะต้องลองดีจริงอันนี้ส่วนตัวชอบปลาดุกด้วย
อร่อยเด็ดขนาดนี้น้องใบตองเนี่ยเขาทานไม่หยุดเลยนะครับเนี่ย
ต่อไปเราให้คุณแม่อ้อยและคุณพ่อประนอมเข้ามาพูดคุยถึงเส้นทางชีวิตกว่าจะมีวันนี้
ฝ่าฟันสู้ชีวิตเพราะอดีตต้องรับจ้างหาเงินรายวัน
เพื่อส่งเงินไปให้ลูกที่ต่างจังหวัดถึงสี่คนอะไรทำให้ฝ่าฟันมาได้จนมีวันนี้ล่ะครับ
ขายมาทั้งหมดกี่ปีแล้วคะประมาณสิบกว่าปีครับผม

ก่อนหน้านั้นพ่อทำอะไรก่อนที่จะมาขายของ
ตัดต้นไม้ตัดย่าทำก่อสร้าง อ่า ทำหมด รับตกเสาเข็ม
แล้วแม่ทำอะไรตอนนั้นคะ แม่ก็ทำงานบ้านแต่เป็นแม่บ้านอยู่เมืองทอง
ก็เดือนละหกพันกว่าบาทมีลูกด้วยใช่ไหมคะจ้ะมีลูกสี่คน
ลูกสี่คนนี่อยู่ด้วยกันไหม ไม่ได้อยู่จ้างเขาเลี้ยงอยู่บ้านนอก
ตอนนั้นก็หกพันห้าก็ส่งให้ลูกสักสี่พัน ก็เหลือใช้สองพัน
อะไรอย่างเงี้ยหรอ ก็ไว้ค่าเช่าบ้านด้วยกว่าจะสิ้นเดือนอีก
มาได้ที่ตรงนี้ได้ไงคะ เขาก็แนะนำมาว่าที่ตรงนี้ว่าง
ทำไมไม่ออกมาขายเขาว่าอย่างนี้
ลองดูไหมเขาก็บอกว่าได้
ไก่ย่างสูตรของพ่อนี่คือพ่อก็ทำอยู่แล้วอย่างนี้เหรอคะ?
พ่อผมเขาเป็นคนชอบทำอาหารผมจำมาเลยจะมาประยุกต์ขึ้นหน่อย
ตามสมัยอะเนอะจ้ะพ่อจำได้ไหมตอนแรกที่ขายอะ
ขายกะละมังเล็กเริ่มขายเยอะแค่ไหน?
จะว่าโลก็ไม่ใช่เนอะเพราะว่า น้อยกว่าโลครับพี่ น้อยกว่าโลอีกเหรอ
อย่างละเล็กละน้อย อย่างละเล็กน้อยอย่างปีกพูดตามตรงเลย
ผมย่างขึ้นทีแรกปีกสามไม้นะ อ่าครับ วันละสามไม้ เออ
ต้องสองไม้สามไม้เหมือนกัน แล้วก็ ก็คือเอาวันละสิบกว่าไม้อะ
ครับผมเราไม่มั่นใจว่ามัน มันจะขายได้ จะขายได้
ลำบากขนาดไหนจำได้ไหมปีแรกแรกที่ขายอะ
ลำบากมากเลยค่ะเวลาฝนมาโหยเพลิงก็ปิวไหนจะไปเก็บกระมัง
จะไปเก็บถ้วยจานจ้ะขายก็ไม่ได้ ขายก็ไม่ได้เพราะ
เวลาฝนตกนี่ไม่ได้เลยนะแอบร้องแต่ไม่ให้ใครเห็นหรอก
แม่ร้องเรื่องอะไร ก็เรื่องนี่เลยค่ะลูก อ่า

เรามองว่าลูกมาเป็นปัญหาถึงเราสะพายลูกเราเนี่ย

ก็สิบห้าวันก็ออกมาตำส้มตำ แม่ผ่าท้องนี่ยังไม่ได้นั่งเลยนะ
ไม่ได้พักเลยนะตำส้มตำ ยืนตำแล้ว ตำส้มตำแล้วก็มากลับไก่อยู่สองคนนะจริงจริง
ส่วนพ่อก็คนแก่เขาเดินผ่านมาเขาบอกว่าแม่
ทำไมไม่ไปพักเดี๋ยวเป็นลมนะผ่าลูกใหม่ใหม่ทำไมมาตำส้มตำ
เขาไม่มีใครทำได้เราก็บอก แม่ก็บอกว่าไม่เป็นไรต้องช่วยพ่อ
ลูกไปโรงเรียนนะไอ้ตัวเล็กก็จะร้องใช่ไหมล่ะ
ต้องสะพายทั้งวันกระถานแดงอะคนเขาก็สงสารนะ
พ่อค้าแม่ค้าขายไก่อะ จ้าเราก็เหนื่อยเหมือนกัน
แต่เขาไม่พูดว่าเป็นผู้ชายไม่เหมือนผู้หญิง
คือเรามองว่าลูกไม่ใช่ปัญหามองว่าลูกเป็นความสุขน่ะ
มันทุกอย่างมันจะหายเหนื่อยเลย
มุ่งหมายมองลูกเนี่ยว่าเราต้องทำให้ลูกเราทำไม่ให้เหมือนเราอะ
ขยันและอดทนและอยากให้ลูกมีชีวิตที่ดีมาก
ต่อให้เราเหนื่อยแค่ไหนลูกเราจะต้องมีความสุข
แม่ ถ้าคิดอย่างนี้ความเหนื่อยเราจะ จะน้อยลงถึงถึงขั้นหายเลย น้อยลง
ผมสามารถยืนอุ้มลูกผมเนี่ยยืนทั้งวันเลยนะ
พอลูกตื่นก็ป้อนนมแล้วก็ย่างไก่ความภาคภูมิใจ
ลูกเราอยู่ในอกเราเราได้ทำมาหากินแบบสุจริตอะ
เพื่อสิ่งที่ดีสำหรับเขาเนอะให้กำลังใจกันยังไง
อย่างเมื่อกี้แม่บอกพ่อก็จะคอยมาบอกสู้แล้วแม่เราจะบอกพ่อยังไง
รู้ว่า ก็บอกว่าพ่อก็สู้ๆเหมือนกัน
จุดไหนที่แบบจุดเปลี่ยนที่ทำให้ขายดีเลยเห็นว่ามียูทูปเบอร์ต่างประท่งต่างประเทศเข้ามารีวิวเราเลยนะ
เขาเป็นเป็นฝรั่ง ทีแรกเขาก็ถ่ายธรรมดานี่แหละลูกค้านะมาถ่ายเอา เขาก็มาถ่ายเอากล้องมือถ่าย
แรกเขาโทรมาแม่ก็บอกว่าไม่เอาพูดไม่เป็นเขาบอกว่าไม่ได้นะ
เขามาแล้วเขานั่งเครื่องบินมาแล้วจองโรงแรมแล้วนะแม่เปลี่ยนไม่ได้แล้วนะ
แม่ก็ว่าอ๋อทำไงพูดก็ไม่ได้เป็นเขาบอกว่าเดี๋ยวมีคนไทยไปด้วย มีล่ามมีล่ามให้
จ้ะก็ว่าเออได้แม่ก็พูดอย่างเงี้ยเขาก็พูดแปลใส่ใส่โทรศัพท์นะเขาบอกว่า
อาหารเมืองไทยทำไมมันถูกจังอาหารริมทางรสชาติดีอะไรแบบนี้
เขาพิมพ์ใส่โทรศัพท์แล้วก็อ่านตามอ๋อ เรียกว่าความอร่อยก็ถูกส่งต่อปากต่อปาก
จนทำให้มีเพจดังและต่างชาติทั้งฝรั่งเกาหลีบินมารีวิว
ทำให้ชีวิตพ่อนอมและแม่อ้อยกลับมาขายดีและลูกค้าแน่นร้านได้อีกครั้ง
ตอนนี้ผ่านมาเนี่ยห้าปีเราได้สินทรัพย์อย่างแรกก็คือรถค่ะ
ผ่านมาจากนั้นสิบปี สินทรัพย์ใหญ่ที่สุดของเราคือ
ซื้อบ้านนะคะ ซื้อบ้านจ้ะซื้อบ้านเป็นของตัวเองละค่ะ
หลังจากเช่ามาจ้ะราคาเท่าไหร่คะหนึ่งล้านบาทโอ้โหหนึ่งล้านบาทจ้ะ
เงินสดจากการขายเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเรา
เราก็ว่ากูมีบ้านแล้วกูมีบ้านแล้ว เออมีบ้านแล้วมีบ้านของตัวเองอะ
ภูมิใจในตัวสามีภูมิใจในตัวลูก คุณพ่อล่ะ ค่ะ คำว่าภูมิใจมัน มันน้อยไปสำหรับผม
เราเป็นคนสะพายเนอะมากดตังค์ออกมาแม่กดตังค์มา นี่มันถึงไหมนี่มันล้านมันจริงๆไหม
นั้นประมาณนั้นครับ ถึงเชื่อว่าสิ่งที่พ่อตั้งใจว่าเขาทำได้ อืม
ทำให้เรามั่นใจในตัวของคุณแม่ปรับปรุงตัวเองแม้กระทั่งเลิก เหล้าบุหรี่เนาะ จ้ะ
แต่ว่าผู้ผู้ชายต้องมีบ้างเนาะ ก็เลยผมถึงขั้นหักดิบเลยนะ จ้ะ มีอะไรอยากจะขอบคุณกันและกันบ้างไหม
ต้องใช้คำว่าขอบคุณเนอะขอบคุณคุณแม่ที่ทำในสิ่งที่
ที่เราไม่เคยคิดมาก่อน เราไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะเกิดขึ้นได้นะครับ
คือว่าเขาเป็นคนพาเราผ่านขอบคุณมากครับ แม่ก็ขอบคุณพ่อมากที่ให้วันนี้
ที่มีวันนี้เนาะ ที่มีวันนี้มองพ่อมองหนู หนูไม่ได้ให้
มีวันนี้ก็เพราะเราสองคนนี่แหละลูกด้วยค่ะ นะ ลูกเป็น
สิ่งหนึ่งที่พ่อกับแม่เนี่ยทำมาคือขยัน อดทน
แล้วก็รู้จักเก็บออมใช่ไหมคือถ้าเราทำงานขายไป
แต่เราไม่รู้จักการเก็บออมเราก็ไม่มีทุกวันนี้นะพ่อเนาะ
ขอบคุณพ่อกับแม่มากเลยที่มาให้ข้อมูลนะคะ